ส่วนผู้ที่จะมาทำหน้าที่ในการที่จะบอกกล่าว
เล่าเรื่องแปลกให้คุณผู้ชมฟังอีก เรื่องหนึ่งอีกคนหนึ่ง ค่ะ
ก็คือคุณเขามีท่าอย่างนี้นะ
คุณเศรษฐาโสริน ซึ่งเราให้ฉายาว่าเป็นผู้ประกาศข่าวสายโชคลาภ
ดึงแบบนี้ใส่ตัวเลขแบบนี้นะครับ
วันนี้จะพาไป ดูตามความเชื่อนะฮะ
เรื่องของกุมารฝาแฝดที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
จะเป็นอย่างไรตามคุณเศรษฐาโสรินไปเลยดีกว่าครับ

ทีมข่าวออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

กลับมาฝากแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
โดยครั้งนี้ทีมงานจะพาไปดูสองกุมารผมจุก
ที่มีคนนิยมมาขอโชคลาภกันเป็นประจำ
ใครที่จะมาที่นี่ก็ไม่ยากหรอกนะครับ

และนั่งเรือข้ามฟากไปที่วัดหน้าเสาทงทอง
ซึ่งจะมีเรือจอดคอยให้บริการนักท่องเที่ยวตั้งแต่เช้า

ส่วนสารของสองกุมารผมจุกจะอยู่ด้านหลังวัดครับ
เรื่องเล่าจากชาวบ้านกุมารฝาแฝดสองพี่น้อง มักจะออกมาเล่นซ่อนแอบกับเด็กๆในบริเวณวัด
บางครั้งก็จะออกมาปรากฏตัวให้คนที่มาวัดได้เห็น โดยจะนั่งอยู่บนกิ่งไม้ต้นนี้ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปี
ความเชื่อของชาวบ้านสองกุมารผมจุกจะชอบให้โชคลาภกับผู้ที่นำน้ำแดงหรือของเด็กเล่นมาถวายและมักจะมีโชคดีกลับไปทุกราย
ไม่เว้นแม้แต่แรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ก็มักจะมาขอโชคลาภจากกุมารอยู่เป็นประจำ
ก็มักจะสมหวังด้วยแต่ต้องกลับมาแก้บนนะครับ
เพราะเคยมีคนได้ในสิ่งที่ขอไปแต่ไม่ยอมกลับมาแก้บน
จนทำให้ไม่เคยได้โชคลาภจากกุมารอีกเลย

ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับสองกุมารไปแล้วนะครับ
สิ่งที่นักเสี่ยงโชคนิยมทำก็คือทำการล้วงไหเพื่อเสี่ยงทาย
เดี๋ยวผมจะทำการล้วงไหเพื่อเสี่ยงทายดูบ้างนะครับ
หลังจากที่ขอพรกับสองกุมารไปแล้ว
ผมหยิบขึ้นมาติดมืออยู่สองอันนะครับ
ซึ่งในตลับสีขาวนี้ก็จะมีตัวเลขเขียนกำกับอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูพร้อมๆกันครับ

ส่วนอีกตลับหนึ่ง ก็คือเลขสี่ครับ
ส่วนนี้คือความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
ส่วนใครที่จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลนั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่แต่วาสนาของแต่ละคนนะครับ

ก็ต้องเข้าวัดทำบุญหนุนนำเสริมส่งดวงชะตากันละครับ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ